ครับเราไปเริ่มดูกันที่เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรอบ
กันก่อนนะครับที่ประจวบคิริขันธ์นะครับนักเรียนในสิบพัก
ระหว่างทางเกิดหลับในครับไปพุ่งชนต้นไม้จนเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นหน้าสถานีเพาะชำกล้าไม้ประจวบคีรีขันธ์
นเพชรเกษมขาล่องใต้ในพื้นที่บ้านห้วยทรายหมู่เก้าตำบลห้วยทรายอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งโตโยต้าแวนซ่าสีดำชนกับต้นไม้ร่องกลางถนน สภาพหน้ารถพังยับเยินภายในรถพบนายชัยสิทธิ์ถุงจันทร์อายุ ยี่สิบ ปีคนขับเสียชีวิตติดภายใน
สภาพศพหน้าผากด้านซ้ายยุบมีเลือดไหลออกมาจากปากและจมูกจำนวนมาก
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางนำศพออกมา
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายชัยสิทธิ์ผู้ตาย
เพิ่งสอบผ่านนักเรียนพลตำรวจ และอยู่ระหว่างการฝึกที่ค่ายรามคำแหงจังหวัดเชียงใหม่
แต่ช่วงโรคโควิด สิบเก้า ระบาดทางค่ายให้นักเรียนพักการฝึกชั่วคราว
ผู้ตายจึงขับรถกลับบ้านที่อยู่ในตัวเมืองประจวบคิริขัน
คาดว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุอาจมีอาการหลับในทำให้รถเสียหลักชนต้นไม้จนเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการเกิดอุบัติเหตุรถบัสรับส่งพนักงานทับคนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบสี่ ถนนสุขุมวิทในพื้นที่ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบใต้ท้องรถบัสพบศพนายเมืองหินอายุ สี่สิบ ปีชาวเมียนมา
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ถูกล้อรถทับศีรษะ เพื่อนชาวเมียนมาซึ่งเป็นคนซ้อนได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
คนขับรถบัสรับส่งพนักงานระบุว่า ก่อนเกิดเหตุเพิ่งรับพนักงานและกำลังไปส่งที่บริษัท
โดยขับมาในช่องเลนขวาสุดแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
พยายามแซงขวารถกระบะแต่ไม่พ้นถูกเฉี่ยวชนจนล้มลง
แล้วคนขับขี่กระเด็นมาด้านหน้ารถบัสถูกทับศีรษะเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่นำศพส่งชนะสูตรและนำตัวคนขับรถบัสและรถกระบะไปสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักตกข้างทางถนนสายร้อยเอ็ดมหาสารคาม
ในพื้นที่บ้านเหล่าขามตะบนศรีแก้วอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ด้านหน้ารถพังยับเยิน
ภายในรถพบนายวีรพงศ์สมสะอาดอายุ ยี่สิบแปด ปีคนขับ ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ก่อนเกิดเหตุนายวีรพงศ์ขับรถมาจากเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดมุ่งหน้ากลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดกลับรถ
มีชายชะลาขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้ากระชั้นชิด
จึงพยายามหักหลบทำให้รถเสียหลักพุ่งตกลงข้างทางจนได้รับบาดเจ็บ